ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวข่าวคราวของเรากันหน่อยนะคะ
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะที่มีคุณแม่ไปร้องเรียน
ลูกสาวเนี่ยเป็นฝึกงานอาสากู้ภัยแล้วมีอาการชักเกร็งมือเท้าจีบ

แล้วก็เจอเหมือนกับพนักงานเวรเปรย์ที่เป็นบุรุษพยาบาลนะคะเป็นผู้ชาย
เขาพูดจาแบบคุณแม่บอกโอ้โหมันไม่เหมาะสมอะ
บอกว่าทำไมไม่รำหรือคลานเข้ามาล่ะ

คือมือจีบชักเกร็งก็คือมือแบบ
มือเกร็งอะ ไปเกร็งจนแบบเหมือนเราจีบ

พอน้องเขาออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะยังมีเข็มน้ำเกลือคาอยู่ด้วย
ฝ่ามือด้านซ้ายก็ถามพนักงานเวรเปรย์ทำไมไม่เอาเข็มออก
ได้รับคำตอบมาว่าจะเอาออกทำไมอีกสองวันก็ต้องกลับมาอีก
คือลักษณะคำพูดคำจามันไม่เหมาะสม
คุณแม่ก็บอกว่าไม่พอใจเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะ
เรื่องนี้เป็นกรณีที่นางจิตสุภาท้องพิมายอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาเขาร้องเรียนนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
นางจิตสุภาพาลูกสาวชื่อว่านางสาววีรยาอายุสิบห้าปี
ซึ่งเป็นอาสาสมัครฝึกงานกู้ภัยแห่งหนึ่ง
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าลูกสาวมีอาการชักเกร็งมือเท้าจีบ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยค่ะไปเจอกับบุรุษพยาบาล
พนักงานเวรเปรย์ที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉินมารับตัว
ซึ่งมีพนักงานเวรเปรย์คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
ทำไมไม่รำหรือคลานมาจีบมาทำไม มาล้อเลียนแบบนี้
แม่บอกว่าพอได้ยินปุ๊บเนี่ยนะไม่พอใจอะค่ะ
เวลาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเลียนมาล้อเล่นกัน
แล้วพนักงานเวรเปรย์คนนี้ ก็พาลูกสาวแม่เนี่ยนะเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ครับ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงสองทุ่มพาเข้าไปในสี่โมงเย็น
ไปจนถึงสองทุ่มลูกสาวแม่ออกมาจากห้องฉุกเฉิน
สภาพที่มีเข็มสำหรับให้น้ำเกลือค่ะ
คาอยู่ที่ฝ่ามือด้านซ้ายครับแม่ก็เลยถามพนักงานเวรเปรย์ว่า
ทำไมไม่เอาเข็มนี้ออกเขาตอบกลับไปว่าก็จะเอาออกอีกทำไม
เดี๋ยวสองวันก็ต้องกลับเข้ามาอีกแม่ก็บอกต่อว่าหลังจากนั้นสองทุ่มครึ่ง
ลูกสาวก็มีอาการกำเริบขึ้นมาอีกก็กลับไปที่โรงพยาบาลนี้อีกครั้งนะคะ
ก็เจอพนักงานเวรเปรย์คนเดิมอะค่ะคนที่พูดจาไม่ดีอะค่ะ
ทันทีที่ไปถึง ก็พาลูกสาวเข้าห้องฉุกเฉินตอนนั้นก็เดินไปถามกับทีมคุณหมอนะว่า
ทำไมถึงไม่เอาเข็มออกคุณหมอตอบกลับมาว่าอ๋อเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาล
ขออภัยด้วยนะเนี่ยค่ะ มันคนละเรื่องกับที่เวรเปรย์คนเมื่อกี้บอกเลย
ถูกแม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหแล้วถ้าเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบ
เนี่ยค่ะคุณแม่เลยบอกว่าอยากจะให้โรงพยาบาลอบรมพนักงานเวรเปรย์
ให้พูดจาให้ดีกว่านี้ได้ไหมและอย่าให้เกิดความผิดพลาดอีกได้ไหม
คาเข็มเอาไว้ที่มือน้องเขาเนี่ยค่ะ
ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปเจอกับในแพทย์ราเมฆอำภัยพิษเป็นผู้มนุยการโรงพยาบาลนะคะ
ก็บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวจากสื่อนี่แหละ
เบื้องต้นก็เลยยังไม่ได้มีการสอบสวนบุรุษพยาบาลคนนี้
แต่เดี๋ยวจะมีการสอบสวนอย่างแน่นอน
ตอนนี้เท่าที่ดูก็คือได้ทราบจากข่าวนะก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำการสอบหาข้อเท็จจริงอะไรนะครับนะฮะ
เพราะว่าเพิ่งทราบจากข่าวเมื่อกี้นี้นะครับนะฮะ

เผื่อว่ากรณีนี้ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงขึ้นมา
มันก็เป็นลักษณะของการให้บริการ ที่ไม่เหมาะสมนะครับนะ

ซึ่งก็ถ้าเป็นจริงในลักษณะนี้นะ
ก็ถือว่ามันเป็นการที่จะพูดจากันไม่เหมาะสมไม่สมควรนะ
ก่อนอื่นก็ต้องต้องต้องไปสอบหาข้อจริงก่อนนะครับ

เนี่ยค่ะผู้มนุยการโรงพยาบาลแหลมชะบังบอกว่า
ถ้าหากว่ามีการสอบสวนแล้ว
ผลออกมาว่าเจ้าหน้าที่เวรเปรย์คนนี้ผิดจริงเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลก็จะมีบทลงโทษบทลงโทษก็จะเริ่มตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็อาจจะมีบทลงโทษ

คือตัวพนักงานเวรเปรย์เนี่ย
เขามีบริษัทต้นสังกัดเหมือนเขาซับมาอีกทีค่ะ
ว่าจ้างเป็นบริษัทและบริษัทก็จัดหาคนมาให้ทางโรงพยาบาลอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบทางบริษัทที่ทางโรงพยาบาลจัดจ้างด้วยนะคะ
ก็สองเรื่องเรื่องของการพูดจาไม่เหมาะสม
แล้วก็เรื่องของความผิดพลาดที่เข็มน้ำเกลือยังคาอยู่เลยที่มือ
ก็ถ่ายภาพมาให้เห็นช่วงเวลาทำงานไปเลยนะ